คุณผู้ชมคะเวลาผีเนี่ยหรือว่าเปรตก็ดี
อันนี้ไม่ใช่คำหยาบนะมาขอขอเราเนี่ย
เวลาเราส่งให้กรวดน้ำก็แผ่ส่วนบุญสุขุศลไปให้
แต่ทีนี้ค่ะชาวบ้านเป็นคนนี่แหละค่ะเขาแปลงเป็นผีใกล้ฮาโลวีนแล้วด้วย
สะพานเขาขาดเขาเป็นผีบอกว่าขอสะพานหน่อย
ขอสะพานหน่อย อยากได้มาก แสดงว่าอยากได้มาก
เพราะอะไรเดินทางต้องใช้เวลาบวกไปสองเท่าอะคุณ อ๋อมันตัดผ่านตรงนี้ไม่ได้
อ้อมทางไหนก็ไม่รู้ อ้อมโลกเลยค่ะแล้วก็รถบรรทุกก็บรรทุกเข้าไป
ส่งสินค้าไม่ได้เขาเดือดร้อนอย่างมากค่ะแล้วขอเลยค่ะ
บอกว่าขอสะพานเป็นการด่วน ดูคลิปกันหน่อยค่ะ
เล่นใหญ่เนอะ เออเล่นใหญ่แต่ว่าเอาจริงนะ

คุณผู้ชมเห็นแบบนี้คุณผู้ชมขำนะคะแต่คนในพื้นที่เขาบอกว่าขำไม่ออกนะ
ลงทุนขนาดนี้คุณเป็นเจ้าหน้าที่คุณจะไปช่วยเขาไหม
ต้องให้แล้วล่ะค่ะเพราะว่าเขาของจริงเห็นว่าเดือดร้อนมาสองเดือนแล้ว
มันนานเกินไปแล้วนะคะ ตั้งแต่สิงหาที่พายุโพดุลเข้าประเทศไทยอะ
ตอนนั้นพัดถล่มอีสานอ่วมเลยนะคะ
ขอที่ไหนเขา ขอที่ชัยภูมิที่ชัยภูมิค่ะ
นี่เป็นคลิปเสียงชาวบ้านทรัพย์สีทองตะบนทรัพย์สีทองอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมินะคะ
คือบอกว่าช่วยได้ไหมเจ้าหน้าที่ช่วยหน่อย
เร่งซ่อมสร้างสะพานใหม่แทนสะพานท่าหินโงม
ซึ่งเป็นสะพานข้ามลำน้ำลำประทาว
สะพานนี้เป็นสะพานเชื่อมต่อระหว่างตำบลท่าหินงม

ซึ่งสะพานที่พังถูกกระแสน้ำซัดจนสะพานขาด
ช่วงอย่างที่บอกไปโพดุลพัดถล่มอีสาน สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนอย่างหนักค่ะ
เลี่ยงไปใช้เส้นทางอื่น
แล้วอย่างที่บอกไปคุณสุภาษารา ยังไงคะ
เวลาในการเดินทางเนี่ยพอเลี่ยงแล้ว
ใช้เวลาในการเดินทางเพิ่มสองเท่า
จากเดิมใช้เวลา๑ชั่วโมงก็ต้องเป็น๒ชั่วโมง
เสียเวลา เสียเวลาด้วยรถบรรทุกก็ไม่สามารถเดินทางมารับสินค้าการเกษตรได้นะคะ
ชาวบ้านเองก็ต้องขาดรายได้
ซึ่งหลังจากที่สะพานขาดเนี่ยคุณคะเกิดอุบัติเหตุขึ้นแล้วสามครั้ง
นี่เป็นผลกระทบอย่างต่อเนื่อง

เอาไปถามคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกันหน่อยนะคะ
หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไป
นายมนตรีชาลีเครือนายกองค์การบริหารส่วน
บอกว่าหลังเกิดเหตุก็คือพายุโพดุลที่เข้ามาพัดถล่ม
ก็ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่สำรวจแล้ว
แต่การก่อสร้างสะพานใหม่มันยังไม่สามารถทำได้ทันที

เพราะปริมาณน้ำตั้งแต่สองเดือนที่แล้วมันยังเยอะอยู่
การก่อสร้างมันจะลำบากมันยังทำไม่ได้
ล่าสุดทางอบจค่ะ
นุมัติงบประมาณจำนวนหกล้านสามแสนบาทก่อสร้างสะพานใหม่
แต่ก็ยังเหลือขั้นตอนอยู่ก็คือเหลือขั้นตอนการจัดซื้อจัดจ้าง

คาดว่าภายในหนึ่งเดือนกระบวนการน่าจะแล้วเสร็จ
และสามารถดำเนินการหาผู้รับเหมา
พอหาผู้รับเหมาได้ก่อสร้างได้ทันทีค่ะ
ผีจ๋าฟังเสียงนายกอบตชัยภูมิค่ะ
การก่อสร้างที่ไม่สามารถทำได้ทันที
เพราะว่าน้ำจะต้องไหลเข้าเขื่อน

ทีมกองช่างได้ออกแบบเร่งด่วน
ซึ่งตอนนี้เรื่องแบบก่อสร้างเสร็จเรียบร้อย
แล้วก็เรื่องงบประมาณตอนนี้ได้ใช้เงินสะสม
ซึ่งงบประมาณสะสมเนี่ยจะประมาณหกล้านสาม
ในการที่จะดำเนินการสะพานนี้โดยเร่งด่วน
ซึ่งตัวนี้ผมได้อนุมัติงบในการก่อสร้างเรียบร้อย
เหลืออยู่ในขั้นตอนจากนี้ไปคือเรื่องกระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง
ซึ่งเป็นระเบียบทางราชการนะครับ

คุณผู้ชมนายกอบจชัยภูมิฝากเตือนด้วยนะคะ
ก็ด้วยความเป็นห่วงชาวบ้านที่ต้องใช้โดยสารสัญจรบริเวณนี้นะคะ

กว่าสะพานจะสร้างแล้วเสร็จอาจจะต้องใช้เวลา
เพราะฉะนั้นชาวบ้านบอกว่ารอยังรอได้

แล้วก็ถ้าเกิดสร้างขอให้ได้มาตรฐานด้วย
ไม่ใช่สร้างเสร็จแล้วนะคะใช้ได้ไม่กี่นาน